เหตุการณ์นี้ครับดราม่าสนั่นเลยครับกรณีของพระที่ไว้หนวดไว้เครา
ไว้หนวดคราวยาวเลยฮะหลวงปู่คราวเงินฉายาของท่าน
นี่ไงคุณมิ้นคุณผู้ชม คือไว้คราวยาวเสร็จปั๊บต้องมัดรวมกันไว้
หลวงพ่อพรชัยพุทธสาโรครับ อันนี้เหมือนผมผีช่อไหมคะ?
คือผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าไว้คราวยาวขนาดนี้น่าจะต้องหลายสิบปีมากเลยนะ
แล้วเป็นเคราวสีขาวด้วยไงจนได้ฉายาหลวงปู่เคราวเงินไงฮะ
หลวงพ่อพรชัยพุทธสาโรเนี่ยเป็นเจ้าสำนักสงฆ์น้ำย้อย
ที่อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกดครับเอกลักษณ์คือเด่นชัดมาก ค่ะ
คราวยาว เหตุผลที่ไว้คราวยาวแบบนี้เนื่องจากว่าหนึ่งเคยให้คำสัตย์เอาไว้
เมื่อไหร่ที่ตัดคราวปั๊บจะมีอาการอาภาษณ์อาภาษณ์คือเจ็บไข้ได้ป่วย
เคยให้คำสัตว์ไว้ตั้งแต่บวชที่วัดอรุณสว่างบ้านกรามครับ
ก่อนจะไปจำวัดถ้ำเดือนถ้ำดาวที่กัมพูชา
ท่านบอกท่านเคยฝัน ฝันว่ามีคนมาขอหนวดขอเครา
ก็เลยบอกว่าจะเอาไว้ถ้าจะมาอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไร
นั่นคือสาเหตุคือให้สัจจะให้สัญญาเอาไว้
และที่ผ่านมาเคยเล็มออกเหมือนกันนะฮะเพราะมันยาวเกินไป
คุณเชื่อไหมเล็มออกนิดเดียวป่วยสามวัน

เล็มออกไปติ๊ดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็เลยไม่กล้าแตะต้องเคราวอีกเลย
แต่ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าโอเคจะไว้คราวให้ยาวก็ได้
ถ้าจะมาอยู่ด้วยแต่ขอมัดหน่อยนะขอมัดรวมหน่อย
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เกิดปัญหาเรื่องสุขภาพใด
แล้วไว้คราวยาวแบบนี้มา สามสิบ พรรษา ก็คือประมาณ สามสิบ ปีแล้วครับ
ษณะอย่างนั้นมันเห็นลางๆอย่างนี้แบบว่าฝันก็เหมือนในฝันก็ได้ยิน
อนอย่างที่ผมพูดกับท่านนี่แหละ เขาบอกว่าเอาหนวดเอาเข้าไว้ให้น้ำเด้อสิไปอยู่น้ำเพราะฉะนั้นผมต้องถือสัจจะของผมเพราะ
ผมทำไปแล้วมันเจ็บมันป่วย แล้วโยมไม่รักชีวิตเจ้าของนะครับ ถ้าผมทำไปแล้วมันเจ็บป่วย ใครรับผิดชอบในชีวิตของผม
สองเมื่อไหร่เล็มตัดปั๊บไม่สบายทันที ก็ได้แต่ปลงอาบัติแทนครับ ทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีได้คุยกับชาวบ้านบอกว่าหลวงพ่อพรชัยท่านปฏิบัติตนเหมือนกับพระสงฆ์ทั่วไปนะ
สวดมนต์กิจของสงฆ์ออกบินทบาทจากญาติโยมให้ศีลให้พร
ซึ่งหลวงพ่อพรชัยนะครับชาวบ้านบอกว่าเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอด
จะต่างจากพระรูปอื่นก็ตรงที่มีเครายาวสีขาวหรือบางคนก็บอกว่าสีเงิน
ประมาณสองไม้บรรทัศน์หกสิบเซนครับ
ก็เลยเป็นที่มาของฉายาที่ชาวบ้านพากันเรียกว่าหลวงปู่เคราเงินนั่นเองนะฮะ
ทีนี้ล่าสุดนะคะมีความเคลื่อนไหวจากทางพศหรือว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ
คุณอินทพรจันเอี่ยมรักษาราชการผู้อำนวยการสำนักพุทธนะคะ

บอกว่ากรณีของหลวงปู่คราวเงินหรือว่าหลวงพ่อพรชัยสำนักส่งย้อยเนี่ยสำนักสงฆ์น้ำย้อยเนี่ย
คือต้องยอมรับอย่างนี้ว่าพระสงฆ์คนไหนที่สังกัดคณะสงฆ์ไทย
ไม่สามารถไว้ผมไว้คิ้วไว้หนวดหรือว่าไว้เคราวได้ค่ะ
แม้ในพระธรรมวินัยอาจจะไม่ได้ห้ามชัดเจน
แต่พอมาสังกัดคณะสงฆ์ไทยแล้วก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามแนวทางของคณะสงฆ์ไทย
ทั้งกฎหมายบ้านเมืองพระธรรมวินัยแล้วก็จารีตธรรมเนียมปฏิบัติ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้จะมีการสั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษ

พระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะคะ
ก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าเอาจริงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีพระไว้หนวดไว้คราวหรอก
มีพระจีนบางสำนักนั่นแหละที่ไว้
สำหรับสิ่งที่ให้เหตุผลมาว่าโกนแล้วจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเจ็บไข้ได้ป่วย
พระพยอมบอกว่าถือเป็นอจินไตย
ดิฉันหามาเขาบอกว่าคำว่าอาจินไตคือสิ่งที่เหมือนกับไม่ควรคิด
ที่พ้นความคิดอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ทีนี้พระพยอมยังพูดเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะว่า
พระรูปนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการไว้หนวดไว้คราว
แต่พอโกนหนวดโกนเคราวออกแล้วเขาเจ็บป่วยไม่สบายถึงขนาดนอนติดเตียง
แต่พอไว้หนวดไว้คราวแล้วไม่เป็นอะไรก็ยอมเขาไปเถอะ
อย่าไปตำหนิติเตียนเขาเลยเพราะมันมีความจำเป็น
ถึงไว้หนวดก็ไม่ได้ผิดเข้าขั้นปราชิก
แค่ดูแล้วมันดูไม่งามเฉยเพราะว่าพระเนี่ยควรจะต้องดูดีดูสง่า
อันนี้คือสิ่งที่พระพยอมท่านฝากไว้นะคะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล